ไทยรัฐจอประเด็นวันนี้จะพาไปเจาะสนามเลือกตั้งที่จังหวัดพยาวนะครับ
แม้ว่าจะไม่ได้เป็นจังหวัดที่ใหญ่มากนัก
แต่ว่าการแข่งขันในการเลือกตั้งสอสอครั้งนี้เข้มข้นดุเดือดครับ
เจ้าของพื้นที่เดิมคือพักเพื่อไทยนะครับ
ส่วนคู่แข่งคนสำคัญของพักเพื่อไทยในครั้งนี้
ก็คือกำลังสำคัญของพักเพื่อไทยที่ย้ายไปอยู่พักอื่น

จังหวัดพยาวถือเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่น่าสนใจ
รอบนี้มีสอสอได้สามคน

พรรคเพื่อไทยผูกขาดกวาดเก้าอี้มาได้ทั้งสามเขต

ประกาศขอยึดเก้าอี้ทั้งสามเขต
ส่วนจะแรงแค่ไหนมีปรากฏการณ์ให้เห็นแล้ว
ตั้งแต่ยังไม่เริ่มวันรับสมัคร
ปราศัยมาชักจูงคือคนพะเยา กาคนนั่นกาคนนี้ ผมอยากจะฝากไปบอกว่า คนพะเยาปัจจัยควายคือคนจูงจมูกอยู่
ต้องขอโทษพี่น้องนะคะ ที่
น้องต้องมา พบกับพวกเราในสภาพที่ทุลักทุเลแบบนี้ แล้วต้องนั่งกับ
พื้น ถนนแบบนี้ ต้องขอโทษที่
โดยเขตหนึ่งเป็นการแข่งขันที่ดุเดือด
ระหว่างร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผา
อดีตขุนพลที่พรรคเพื่อไทยเคยใช้บริการ
มารอบนี้ย้ายพักและมีตำแหน่งเป็นถึง

เขตนี้ร้อยเอกธรรมนัฐประกาศชัดหลายรอบ

ชนกับแชมป์เก่าอย่างนางอรุณีชำนาญยา

บอกได้ว่าเที่ยวนี้นางอรุณี

เขตสองเจ้าของพื้นที่เดิมอย่างนายวิสุทธิ์ชัยอรุณ

ต้องต่อสู้กับน้องใหม่นายธวัฒนสุทธวงศ์

ซึ่งณวินาทีนี้แชมป์เดิมยังมีภาษีดีกว่า

นายไพโรธตันบรรจงแชมป์เดิมจากเพื่อไทย
และอดีตแก่นำนปชลงสู้กับ

อดีตนายกเทศมนตรีเมืองดอกคำใต้

ของชาวพยาวว่าพักพลังประชารัฐ

จากแชมป์เก่าอย่างพักเพื่อไทยได้หรือไม่

แต่ในฐานะแชมป์เก่าน่าจะงัดไม้เด็ด
ขึ้นมาสู้ชนิดสู้ยิบตา
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน